ล่าสุดก็ทางด้านของครอบครัวของแพรวา
ให้ทางด้านของคุณหนุ่มกัญชัยเป็นตัวแทนครับ
นำเช็คจำนวนสี่สิบเอ็ดล้านกว่าบาทไปวางไว้ที่ศาล
เพื่อไปชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมด
โดยวันนี้ครอบครัวไม่ได้มีการเดินทางมาด้วย
แล้วก็เงินยังไม่ครบนะขาดแปดแสน
แต่ว่าจะเร่งดำเนินการให้ครบภายใน๒๘สิงหาคมนี้
ทางด้านของคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยครับ
พร้อมกับทางด้านของนายเดชากิติวิทยานันต์
เป็นทนายผู้รับมอบอำนาจจากครอบครัวของนางสาวแพรวาเทพหาสดินณอายุทยาครับ
ก็เดินทางไปที่สารแพ่งรัชดา
ไปมอบเช็คมูลค่า สี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ครับ
ให้ทางด้านของศาลวางไว้ที่ศาลเพื่อที่จะนำไปมอบแก่โจทย์
ซึ่งเป็นเหยื่อ อุบัติเหตุ ที่แพร วานั้นขับรถเก่งไปชนรถตู้โดยสารก็ยินดีนะครับถ้าเกิดว่า สามารถจะ
โทเวย์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้าศพ
เหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
โดยคุณหนุ่มบอกว่าเงินจำนวนนี้ไม่ได้มาจากการขายที่ดินนะ

แต่ว่าการที่เอาเงินมาได้จำนวนนี้ไปหยิบยืมญาติพี่น้องเพื่อนต่าง
ทั้งหมดทั้งมวลได้มาสี่สิบเอ็ดล้านกว่าบาทแน่นอนยังขาดอีกแปดแสน
เพราะจำนวนเงินทั้งหมดนั้นมัน สี่สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท สี่สิบ สตางค์

เนื่องจากว่าเป็นดอกเบี้ยที่ทางครอบครัวเข้าใจตัวเลขคาดเคลื่อน
แต่ละสารก็มีการคำนวณมาไม่เท่ากัน
แล้วก็จะมีการวางเงินให้ครบภายใน ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้
ส่วนสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวของแพรวาไม่ได้ไปกู้ยืมเงิน
เพราะว่ามันยังอยู่ในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย

ก็ทำให้ตัวเลขของการที่จะไปกู้เงินนั้น
มันไม่เท่ากันก็เลยยังไม่ได้มีการไปกู้มา
คำถามว่าทำไมวันนี้ครอบครัวถึงไม่ได้เดินทางมาด้วย
สาเหตุที่ครอบครัวของแพรวาไม่ได้มีการเดินทางมาด้วย
เนื่องจากว่าเขาก็บอกว่ามันติดเรื่องของธุระต่าง
และที่ผ่านมาเองก็ได้มีการขอโทษผู้เสียหายมาตลอดแล้ว
วันนี้ก็เลยไม่สะดวกในการเดินทางมานั่นเอง
ก็ เหมือนกับคุณหนุ่มเป็น ตัวแทนของทางครอบครัว กระจายข่าวได้อยู่แล้วอะฮะเป็นหนึ่งประเทศกระจาย
ส่วนทางด้านทนายเดชาก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าหลังจากวางเงินต่อสารแพ่งในวันนี้
ขั้นตอนต่อไปก็คืออีก สองถึงสาม วันนี้จะเอาเงินที่เหลือ
คือแปดแสนกว่าบาทมาวางเพิ่มเติม
หลังจากนั้นก็ถือว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นตามกระบวนการ

ทางด้านของนายโอภาษย์อนันตสมบูรณ์ครับ
อธิบดีผู้พิพากษาสารแพ่งก็บอกว่าจำนวนเงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายเงินเยียวยาให้
กับผู้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบหก รายนั้นเนี่ยมีจำนวนอย่างที่ผมบอกไปว่า สี่สิบสองล้านหกแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ ก็ยังขาดอีกประมาณ แปดแสน ค่ะ
ครอบครัวของแพรวาก็จะต้องไปชำระเพิ่มเติม
แล้วก็นับดอกเบี้ยอีกร้อยละเจ็ดจุดห้าด้วย

จากนั้นก็จะมีการนำจ่ายให้กับผู้เสียหายได้ทันทีครับ
มามาในวันนั้นมาเช้าก่อนเที่ยงได้รับเลย

ตามที่ที่ที่เรามีบัญชีไว้อยู่นะครับ
ในแต่ละคนว่าได้ได้รับเงินต้นเท่าไหร่

ทีนี้ทางฝากฝั่งของผู้เสียหาย

คือก็มีคำถามว่าเอ๊ะเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ย
มันจะได้เร็วช้าแบบไหนยังไง จ่ายยังไง
ใช่นะฮะขั้นตอนของการจ่ายเงินให้กับผู้เสียหาย
แต่ละรายนั้นเนี่ยสารเขามีบัญชีอยู่แล้ว
นะว่าผู้เสียหายกี่คน
ต้องจ่ายแต่ละคนนั้นเท่าไหร่
โดยหากได้เงินอีกแปดแสนที่เหลือมา
แน่นอนสารก็จะนำจ่ายเข้าบัญชีให้กับผู้เสียหายทุกคน
ให้ครบตามจำนวนที่สารตัดสินไป
ใช่ค่ะซึ่งอธิบดีผู้พิพากษา

ถ้าเกิดว่าทางฝั่งครอบครัวผู้เสียหายมา

ซึ่งเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมา

แล้วก็ทราบว่าเขายังไม่ได้รับการเยียวยา
ทำให้เรื่องนี้เป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมานะครับ